ตำรวจทนไม่ไหวตามมาอะไรรู้ไหม
แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็เลยมาร้องสื่อขอความเป็นธรรม
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมตำรวจถึงมาทำผู้ชายคนนี้แต่ให้ดูคลิปก่อนค่ะ
คุณผู้ชมเถียงกันไปเถียงกันมา
ห้องข้างเขาอยู่ในห้องเขาอยู่ไม่เป็นสุขเลย
ก็เลยเปิดประตูออกมาแบบนี้ค่ะ
แล้วผู้ชายที่ยืนอยู่ที่บันไดข้างล่างนั้นน่ะ
คือร้อยตำรวจเอกเอขอเรียกแบบนี้ละกัน
เรื่องนี้ มีผู้ชายตัวละครคือผู้ชายสองคน
ผู้ชายคนหนึ่งคือคนที่มาแจ้งสื่อขอความเป็นธรรม

ผู้ชายคนที่เขามาร้องสื่อเนี่ยชื่อว่าคุณสารวุฒิ
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปที่แมนชั่นนี้เลย
ไปเจอตัวผู้ชายคนนี้คือนายสารวุฒิ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าโอ๊ยวันนั้นน่ะนะ
ตอนประมาณตีหนึ่งกว่าผมกำลังจะลงลิฟต์

พอประตูลิฟต์เปิดออกผมเจอตำรวจเนี่ย
เขาตะโกนด่าตะโกนท้าทายให้ลงไปต่อยกันข้างล่าง

ปรากฏว่าฝั่งนั้นเขามาทำร้ายมาต่อยผม

ก็เปิดประตูมาเอาช่วยห้ามปราม
หลังจากนั้นก็ยังบอกเลยเอาลงไปเคลียร์กันข้างล่าง

แมสอยู่ก็จริงแต่เห็นรอยแผลต่างใช่ไหม
ตรงคอตรงคางตรงแขนตรงหน้า

ว่าผมคบกับแฟนสาวผมคนนี้

เขาเคยเป็นแฟนเก่าของบีเขาตามราวีไม่เลิกเลย
จนทำยังไงอะทีนี้ แฟนผมเนี่ยก็เลยมาบอกว่า
ให้ผมไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เมื่อปีที่แล้ว
คือเหมือนกับว่าให้ไปลงไว้ว่าแบบเออเลิกรากันแล้วนะ
พอมาเดือนธันวาคมมันเกิดอะไรขึ้น
ทางฝั่งคุณสารวุฒิกับคุณบีเนี่ยตัดสินใจแล้วเอามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
แล้วพอแฟนเก่าของคุณบีที่เป็นตำรวจทราบ
ก็มาข่มขู่หลายรอบเลยจนมาเกิดเหตุการณ์ชกต่อยกัน
ตอนนี้เอาจริงผมห่วงตัวเองผมห่วงแฟนผมด้วย
ห่วงเรื่องความปลอดภัยซึ่งผมไม่รู้นะ
ถ้าเหตุการณ์วันนั้นเพื่อนข้างห้องไม่มาช่วยห้ามเนี่ย
ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะแฟนเก่าของแฟนผมน่ะ
เขาจะมีอาวุธปืนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะมีความสูญเสียขึ้นไหมเอาฟังคุณสารวุฒิคนเจ็บค่ะ
ก็เขาก็ไม่ยอมเลิกลากับแฟนเขาอะไรอย่างนี้
ไม่ยอมเลิก แฟนเราปัจจุบันนี้คือเป็นแฟนเก่าเขา ใช่ไหมแล้วเขาเลิกแล้วแฟนเราเนี่ยคบกันมานานยัง ครับ กับผมก็ก็จริงจังก็ถ้ามาอยู่ด้วยกันก็ประมาณสองเดือนนะครับ มาอยู่ด้วยกันเนาะ สองเดือนใช่ไหมแต่เดิมเขาเคยเป็นแฟนเก่าของตำรวจ ใช่ไหม ครับครับ

ใช่ครับตำรวจครับ เป็นตำรวจใช่ไหมครับ แล้วเราพอทราบไหมว่าตำรวจอยู่ที่ไหน เอ่อเขารู้แล้วครับทางตั้งแต่วันตั้งแต่วันหลัง
จากเช้าเช้าวันเกิดเหตุแล้วก็ทางนิติบุคคลเขาก็ได้โทรแจ้งผู้กำกับอยู่นะครับ

นี่ไงคือทางด้านคุณสารวุฒิเนี่ยเขาก็บอกว่าผมก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
นักข่าวของเรานะติดต่อไปที่สพรัฐนาธิเบศค่ะคุณผู้ชม
ไปถามว่าที่สพนี้มีร้อยตำรวจเอกเอคนนี้ไหม
ปรากฏว่าผู้กำกับค่ะเขาก็ยอมรับว่าเนี่ยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาจริง
แล้วก็เลยถามไงผู้กำกับตอนนี้ทำยังไงอะคะผู้กำกับบอกว่าให้พนักงานสอบสวนเนี่ยประสานทั้งสองฝ่ายเลย
ลูกน้องผมรวมถึงผู้เสียหายคือคุณสารวุฒิเนี่ยให้มาคุยมาเคลียร์กันวันนี้เลย
ถ้าเกิดลูกน้องผมผิดจริงจะมีการตั้งกรรมการสอบแล้วก็มีบทลงโทษทางวินัยแน่นอน
ทางผู้กำกับยืนยันเลยนะเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงผมจะให้ความเป็นธรรมแน่นอนนะ
เดี๋ยวรอดูเพิ่มเติมนะคะวันนี้